ลูกฉันจะกลับบ้านอย่างปลอดภัยหรือเปล่าคะ?

เมื่อลูกชายครูมาโรงเรียนค่ะ

ไม่ต้องเรียนกันละค่ะวันนี้